ตำรวจสพบางบัวทองนะคะได้คุมอดีตสามีที่ก่อเหตุใช้
อาวุธปืนยิงแฟนใหม่ของอดีตภรรยาจนเสียชีวิตไปทำ
นประกอบคำรับสารภาพ ซึ่งก็เกิดขึ้นที่จุดหน่วยเลือก
ตั้งที่หกจังหวัดนนทบุรีก่อนที่จะนำตัวไปฝากขัง
วันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้จากรายงานค่ะ
ตำรวจสพบางบัวทองคุมตัวนายคุณัทอุ่นเปียหรือพบ
ผู้ต้องหายิงนายวศิลนุษย์รังเสียชีวิต ไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งที่หกภายใน
หมู่บ้านพฤกษาสามตำบลบางครูรัฐอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรี จุดแรกเริ่มจากจุดที่นายพบขับรถ
ยนโตโยต้าวีออสสีเลือดหมูมาจอดประกบรถของผู้ตาย
แล้วเดินมาจากรถพร้อมอาวุธปืนเข้าไปยิงผู้ตายสองนัด

ระหว่างที่ผู้ตายกำลังเดินไปขึ้นรถฮอนด้าซิตี้สีเทา

นายพบผู้ต้องหาบอกว่าอยากขอโทษที่ทำไป
เพราะบันดาลโทษะไม่ได้เตรียมการมาก่อนล่วงหน้า
ไม่เคยเห็นผู้ตายมาก่อนและอยากขอโทษครอบครัวผู้ตาย
สาเหตุเรายิงเพราะอะไร บอกสังคมไหมว่าเรายิงเพราะอะไร
บันดาลโทษะครับ ทะเลาะกันมาบ่อยไหมครับ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้น
ตำรวจได้คุมตัวนายพบกลับไปที่สภบางบัวทองทันที
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุฝ่ายหญิงโทรมาหาแม่

ซึ่งขณะนั้นผู้ก่อเหตุอยู่กับแม่ยาย
จึงได้ยินเสียงภรรยาและรู้ว่ามาเลือกตั้ง
จึงขับรถออกไปที่หน่วยเลือกตั้งที่ภรรยามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น
เมื่อสบโอกาสจึงขับรถยนต์มาประกบ

เบื้องต้นสาเหตุมาจากความหึงหวง

อย่าพาชายอื่นมาหยามในพื้นที่บางบัวทอง

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และวันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาล

ในชั้นสอบสวนพนักงานได้คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
และคดีที่มีอัตราโทษสูง
ขณะที่นางเอมออนมีภัยแก้ว

หรือผู้ก่อเหตุมาขอขมาศพลูกชาย
แต่ขออโหสิกรรมให้จะได้ไม่ติดค้างกัน

ไม่คิดว่าลูกชายจะมาเสียชีวิต

มองว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก

เดี๋ยวฉันก็ออกมาแล้วมันไม่ใช่
แต่มันติดใจคนเป็นแม่ค่ะ
ลูกทั้งคนกว่าจะโตมาขนาดนี้

คุณตกเตะคุณตบอะไรของเขาแป๊บเดียว

ไม่จำเป็นต้องไปกระหน่ำยิงเขาขนาดนั้น
พี่ดู วงจรปิดอะ

ใจพี่จะขาดนะลูกพี่วิ่งหนีแล้วนะ
เขายังตามไปยิงซ้ำสามนัดน่ะ
ถ้านัดแรกลูกพี่ก็ไม่ตาย
มันโหดมันเงี่ยมเกินไป
พี่ขอฝากนะคะใครที่คิดกำลังจะทำ
กับเรื่องการหึงหวงอย่าค่ะขอร้อง

จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดรวกบางบำรุ

และจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่หนึ่งเมษายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน